แล้วก็เจ้าภาพนะครับในรอบแบ่งกลุ่มรอบนี้
ซึ่งถือว่าเป็นทีมรุ้นแชมป์ก็คือฟิลิปปินส์ครับ
มีข่าวมาฝากนะครับโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์ในฟิลิปปินส์
เขาบอกว่าทีมไทยชุดนี้นะครับเป็นการตีข่าวลงไป
หนังสือพิมพ์บอกว่าไทยนั้นอยู่ในช่วงความมั่นใจมาก
จากเสมอออสเตรเลียมาในเกมบอลโลกรอบคันเลือก

เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้าครับ
การแข่งขันครั้งนี้ฟิลิปปินส์ก็มั่นใจนะครับ
เพราะว่าผู้เล่นอยู่ในช่วงเวลาที่สมบูรณ์มาก
แล้วก็หวังว่าผลงานที่ดีจะออกมาในรายการนี้
ทำให้แฟนบอลของฟิลิปปินส์นั้นมีความสุขเหมือนกันครับ
ส่วนอินโดนีเซียนะครับระบบการเล่น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปนะครับ
เขาก็บอกกันว่ามีการวิเคราะห์กันนะครับว่าระบบนี้เป็นระบบระดับโลกนะครับ

โดยเฉพาะในบอลพรีเมียร์อังกฤษก็เห็นได้จาก
ที่จะพูดถึงเนี่ยทีมเล็กใช้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ
เพราะว่าเรื่องของศักยภาพผู้เล่นนั้นมีส่วนสำคัญมากนะครับ
ดังนั้นอินโดเนี่ยวันนี้ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่กองหน้าอยู่แล้ว
มีหน้าตัวเดียวแล้วก็เก็บบอลต้องพักบอลได้ดีแล้วก็ต้องเติมให้เร็ว

ซึ่งเป็นชาวออสเตรียก็บอกนะครับว่าเป็นผู้เล่นที่เก็บบอลได้ดีที่สุดในทีม
เหนาชุดนี้แล้วหากทีมไทยบุกเพลินแล้วก็ไม่ทันระวังนั้น
อาจจะมีโอกาสโดนเหมือนกันอีกหนึ่งคนคือเฟอร์ดินานซีนาก้านะครับ
เป็นหน้าต่ำคนนี้ก็ต้องจับตามองให้ดีครับทีมไทย
แต่ว่าจุดอ่อนของ สี่ สี่ หนึ่ง ที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดว่าเก็บบอลไม่ได้
แล้วก็เติมไม่ทันนะครับมันก็มีค่าเท่ากับรับแล้วก็รอในการเสียประตู
เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าโดนยิงนำไปก่อนถ้าเกิดไทยได้ประตูขึ้นนำนั้น
ก็เป็นการเปิดเกมลุกที่ยากลำบากของอินโดนีเซียอาจจะต้องมีการเปลี่ยนระบบการเล่น
แล้วก็เสี่ยงต่อการเสียประตูเพิ่มเช่นเดียวกันครับ